ไปดูเรื่องวุ่นของวัยรุ่นฟันน้ำนมกันหน่อย
ป่วนจริงพระสงฆ์กำลังทำวัดเช้า
แต่วัยรุ่นป่วนไม่หยุด
ป่วนยังไงน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหน
ติดตามกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณน่ารักไหม น่าเอ็นดูมาก เออ นี่ไง

วัยรุ่นฟันน้ำนมฟันกำลังคันฟันเลยเนี่ย
ช่วงวัยเท่านี้น่ารักมากเป็นคลิปน่ารัก
ของพระศักดาสุนทโรแห่งวัดไร่ป่าธรรมพิมุกจังหวัดตราดนะคะ
ท่านโพสต์คลิปนี้นะเป็นคลิปน่ารักน่าเอ็นดูของ
ลูกสุนัขสุดป่วนเขาย่ามไปเรียบร้อย

ไหวแล้วอะ เออจับใส่ถุงแล้วก็ยังจะออกมาได้ ออกเองได้ด้วย
คือมันก็กำลังเล่นตามภาษาของมันอะเนาะ
แล้วพระท่านก็นั่งสวดมนต์ทำวัดเช้าอะ
ซึ่งเนี่ยพระสงฆ์ก็นำลูกสุนัขใส่กระเป๋าใช่ไหม
เพื่อลดความวุ่นวายแต่มันก็ออกมาได้
มันบอกว่าแค่ถุงย่ามทำอะไรไม่ได้หรอก
แล้วท่านก็โพสต์ไปแล้วระบุข้อความบอกว่า
เรื่องวุ่นของวัยรุ่นฟันน้ำนม
ทุกตีสี่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นทุกวัน

คลิปนี้มียอดผู้เข้าชมสองล้าน สองล้านแล้วเหรอ

นี่ขนาดคลิปตลอดข่าวลงไปไม่ถึงร้อยเลย

เขาก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวความน่ารักน่าเอ็นดูเห็นไหมคะ
กราบสาธุค่ะวัยรุ่นวัยวุ่นวาย

ก็เอ็นดูเนาะเจ้าสองฟันน้ำนม
แหมกำลังคันฟันกวนจริงนะ
นุโมทนาในความอดกลั้นของพระท่านด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้ก็อดอมยิ้มไม่ได้
กับเรื่องราวน่ารักของวัยรุ่นทั้งสองตัว

ออกบินทบาทแบบช่วยช่วยเป็น ไม่แน่นะ

ก็ไปดูความน่ารักของน้องได้
พระท่านก็ใส่ย่ามไปเรียบร้อยแล้ว จับเป็นงูเลยใส่กระสอบ น่ารัว ความซนของแบบว่าสุนัขน่ารัก อะ จริงครับ